สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อ่า

ร้อยยี่สิบสี่บาทได้ราคาถูกสุดตอนเนี้ย อืม
คือตอนนี้ทางแพทย์เองเนี่ยก็ขาดมาก
ไม่พี่ที่รู้สึกว่าจะเป็นยาลาป่ะ

ที่เราอ่านข่าวเมื่อวาน ว่าเป็นไงปรากฏว่าโดนกักตัวกันแล้ว
แต่แบบว่าสมมุติเราจะทำได้แค่แสนนึงตกชิ้นหนึ่งร้อยกว่าบาทพี่
ส่งไปมันก็ได้นิดเดียวสู้เอาไกสุก็ต้องซื้อแบบธรรมดาไปให้

แล้วก็วันนี้มีการประกาศออกมาจากสาธารณสุขนะครับ
ว่ามีผู้พบพบผู้ติดเชื้อเนี่ยอีกเก้าสิบเอ็ดราย
รวมแล้วตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก รายนะครับคุณผู้ชมครับ อืม
คือทั้งหมดเนี่ยนะฮะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มคุณผู้ชมครับ
กลุ่มที่หนึ่งนะฮะเป็นผู้ป่วยที่สัมผัสหรือว่าเกี่ยวข้องกับทางผู้ป่วยก่อนหน้านี้สามสิบรายครับ
เป็นสนามมวยห้ารายเป็นกลุ่มสถานบันเทิงเจ็ดรายเป็นกลุ่มสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อก่อนหน้านี้สิบแปดรายนะครับ
กลุ่มที่สองนะฮะเป็นกลุ่มผู้ป่วยใหม่ สิบเก้า รายนะฮะกลับจากต่างประเทศรวมถึงชาวต่างชาติ สิบ รายแบ่งเป็นชาวไทย เก้า ราย
ต่างก็จะเรียกว่า ทำงานในพื้นที่แออัดห้ารายนะครับนั่นคือขับรถโดยสาร
มีพนักงานเสิร์ฟเจ้าของธุรกิจแล้วก็กลุ่มอื่นนะฮะตามเกณฑ์เฝ้าระวังสี่ราย
แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับกลุ่มรอสอบสวนโรคเพิ่มเติมสี่สิบสองราย
อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสมีประวัติเดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำพิธีกรรมทางศาสนา
ขณะที่สาธารณสุขจังหวัดสกลนคร
เข้าดำเนินการสอบสวนคนขับรถตู้โดยสารชาวอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร
หลังพบว่ามีข้อมูลว่าคนขับรถตู้
ไปรับนักศึกษาฝึกงานของแรมหรูแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานคร

ซึ่งต่อมาครับได้รับการยืนยันนะครับว่านักศึกษารายดังกล่าว
เป็นรายแรกของจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็ได้เดินทางกลับบ้านโดยรถตู้โดยสาร

นั่งโดยสารด้านหน้านะฮะคู่มากับทางคนขับรถตู้
จึงได้รีบเร่งเข้าดำเนินการตรวจสอบนะครับ
โดยติดตามพบคนขับรถตู้คันดังกล่าวแล้ว
แล้วก็อยู่ในระหว่างการซักประวัติครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อที่จะสอบหาตัวผู้โดยสารที่เดินทางมาพร้อมกันนะฮะ
ถือว่าทั้งหมดนั้นเป็นกลุ่มเสี่ยง
ต่อมานะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครนะครับ
คนที่อยู่ในรถตู้ดังกล่าวเนี่ยเป็นชาวสกลนครทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกัน
ให้นอนโรงพยาบาลรอผลตรวจหาเชื้อสองราย
แล้วก็กักตัวเองนะครับอีกห้าลายครับคุณผู้ชมครับ
ทางด้านแน่นอนฮะเรื่องของเอ่อการตรวจนะฮะที่เรียกว่าหลายๆคนก็รอคอยนะครับที่ที่เป็นเป็น เครื่องใหม่ไอ้ตัวชุดคิด เครื่องใหม่
ใช่ประมาณนั้นนะฮะคือคือเป็นทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีการพัฒนาชุดตรวจผลเลือดนะฮะ
ด้วยวิธีง่ายๆสะดวกรวดเร็วนะครับพร้อมให้บริการกับประชาชน
แต่จริงแล้วเนี่ยคือเขาก็ยังไม่ได้
จริงอันนี้เป็นอีกภาคหนึ่ง

เนี่ยแหละวันนี้ผมโทรไปคุยกันมา คือเขาก็บอกว่าใจเย็นๆบางทีข่าวออกไปเนี่ยเดี๋ยวจะแตกตื่นกันแล้วก็จะไปตรวจกันคือคนที่ไปเยอะๆเนี่ยจะยิ่งเพิ่มอัตราการตรวจ จะยิ่งการเสี่ยง อัตราติดนะฮะหรืออัตราการเสี่ยงนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่นะฮะ ไม่เดี๋ยวเขาจะเอาเข้าจากจีนด้วย
อันนี้ของไทยเองเดี๋ยวจะมีจากจีนอีก ของจีนของจีนจะกำลังจะเข้ามาแล้ว อืม
เนี่ยนะครับก็คือเรื่องนี้เดี๋ยวรอเขาออกมาบอกให้ให้ชัดอีกทีดีกว่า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
บอกอีกทีดีกว่าเพราะตอนนี้มันมีข่าวมาว่าทางทางทางอ่า
ภาควิชาทางเพศศาสตร์ของทางจุฬาเนี่ยประกาศว่าให้ไปไปหาเขา
ในวันที่สามสิบแต่ทางเขาบอกว่าเขามันไม่ใช่นะ เอออันนี้นี่นี่นี่นี่ อ้าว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

ที่ตรวจที่ที่ครั้งแรกคุณก็ใช้ใช้กว้านคอสารคัดหลังใช่ไหมก็รู้ผลอีกวันหนึ่ง ใช่ ภายในสี่สิบแปด ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงแต่ก็เดี๋ยวจะมีอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็อย่างที่พี่หนุ่มพูดว่า
บางทีอย่างวันนี้ขนาดคุณหมอเองเห็นไหมพี่หนุ่ม

พอพอ พอ บอกเลยว่าเมื่อวานขอกรุณาทำความเข้าใจจากที่
มันเคยหนึ่งสองสามเนี่ย แหมตา
ไอ้ตั้งนั้นพอเอื้อมมือปุ๊บกูตัดทันที
แก่จริงๆ จับทางนู้น แบบหนึ่ง
สอง สามเนี่ยวันนี้เชื้อมันอาจจะเป็นสี่ ห้า หกไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ที่ ที่ติด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาถึงบอกว่าไอ้คำว่าไวรัสกายพันธุ์ไวรัสกายพันธุ์มันคืออะไร
บางทีตรวจครั้งแรกก็ไม่เจอเอาง่ายอย่างเช่นผอโรงพยาบาลที่ป่วยโควิดเนี่ยเขาก็ยังออกมาพูดเลยว่า ตรวจรอบแรกเขาไม่พบเชื้อนะพี่
เขาไม่พบเชื้อเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปติดมาจากที่ไหนคือจากกรณีผอโรงพยาบาลหนึ่งนะฮะในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยโดยผลการตรวจเนี่ยยืนยันทางห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ออกมาวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยผอ.โรงพยาบาลดังกล่าวเนี่ยเป็นฝ่ายบริหารด้วยนะครับ
แล้วก็มีการประชุมเนี่ยในหลากหลายสถานที่ส่วนผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดนะที่เกี่ยวข้องมีคำสั่งให้กักตัวเนี่ยนะครับล่าสุดผอ.โรงพยาบาลสมุทรปราการเนี่ยเขาเปิดเผยถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเอาละเขาก็มีการเลี้ยงมีงานเลี้ยง
งานเลี้ยงส่งอะงานเลี้ยงส่งตำแหน่งของเขาอะนะฮะ

ก็คือก็คือการร้องคาราโอเกะ
แล้วก็เดินทางแล้วก็ได้เดินทางไปต่างประเทศก่อนหน้านี้ด้วย
เขาถึงบอกอ้าวใช่ผอคนนี้หรือเปล่าที่เมื่อวานเออรัฐมนตรีออกมาตำหนิถูกต้องไหมฮะ ครับซึ่งในขณะเดียวกันเขา
ชี้แจงในทุกประเด็นที่เกิดขึ้นโดยไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีส่วนที่ผิดพลาดอยู่ซึ่งเขาเนี่ยนะซึ่งหมอเนี่ยได้เดินทางไปสหรัฐอเมริกา
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้ามกราคมนู้น
คือผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะฮะ
ขนาดนั้นยังไม่มีการยังไม่มีการห้ามเดินทาง
ในช่วงมกราคมยังถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็ไม่มีผู้ติดเชื้อที่สหรัฐอเมริกาเลย
หลังจากนั้นตนก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพญาอภัยภูเบศ
แล้วก็ได้รับคำสั่งให้ย้ายมาประจำตำแหน่งที่
โรงพยาบาลสมุทรปาการในช่วงต้นเดือนมีนาคม
อันนี้คือพอนะฮะเรากำลังพูดถึงพออยู่นะฮะ
แล้วก็เขาก็พูดอีกว่าผมยืนยันว่าผมไม่ได้ประมาท
แล้วก็ที่มีข่าวว่าที่พอเป็นถึงหมอทำไมหมอไม่ดูแลตัวเอง
เพราะวันนี้อะไรอย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวผับ
ไม่เข้าโต๊ะสนุกเรื่องคาราโอเกะเนี่ย
เป็นห้องที่สร้างไว้ที่โรงพยาบาลในโรงพยาบาลเอ่อ
โรงพยาบาลประจินบุรีนะครับเพื่อจะให้เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ผ่อนคลายเป็นขวัญกำลังใจกับเจ้าหน้าที่
โดยผมยอมรับว่าเข้าไปในห้องดังกล่าว
ในช่วงต้นเดือนมีนาคม ต้นเดือนมีนาคมเพื่อตรวจเช็คห้อง
โดยอยู่ในห้องนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงร่วมกับเจ้าหน้าที่เจ็ดคนนะฮะ
ซึ่งห้องนี้อยู่บริเวณใกล้ใกล้ กับที่พักของผมนะครับ
ที่โรงพยาบาลนั่งกินข้าวกันตามปกติ
ซึ่งผมไม่ทราบว่าตัวหมอเองนะตัวผอเองเนี่ยนะ
ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองติดเชื้อมาจากที่ไหน
แล้วก็ตรวจหาเชื้อแล้วครั้งแรกไม่พบว่ะ
อย่างที่พี่หนุ่มบอกว่ามันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ

ครั้งแรกตัวคุณหมอเองตรวจหาเชื้อแล้วก็ไม่พบ
จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครที่กินข้าวด้วยเป็นอะไรนะ

จะไปเปิดสัปดาห์หน้าเหมือนกัน
ก็บอกเนี่ยขนาดหมอเองก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองติดมาจากไหน

เขาก่อนหน้านี้เขาเพิ่งย้ายมาจากโรงพยาบาลหนึ่งมาสู่อีกโรงพยาบาลหนึ่งไง

นมาสมุทรประการมาปาก
เขาบอกเนี่ยอาการของเขาเนี่ยปกติ
เพราะบอกต้นเดือนมีนาเขาย้ายมาถูกต้องไหมฮะ
เขาย้ายมาที่สมุทรประการทุกอย่างปกติ
มาวันที่สิบสี่สิบห้านะเขาบอกว่าวันที่สิบเนี่ย
เริ่มมีอาการเจ็บคอเว้ยไม่ไอไม่มีน้ำมูกไม่มีไข้

ก็เริ่มนี่อาการคุณลองฟังคุณลองฟังว่าคุณมีอาการเหล่านี้หรือเปล่า
เขาบอกเจ็บคอเท่าเดิมมันก็มีความเจ็บคออยู่

วันที่สิบสองมีนาคมอาการไม่ดีขึ้น
ก็ไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบางพลี
มีนาคมอาการดีขึ้นผลตรวจเป็นลบนะฮะ
ก็ดูสิครั้งแรกผลตรวจเป็นลบอะพี่หนุ่ม
วันที่สิบสี่สิบห้าอาการเขาก็ยังปกติ

วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี่มันเกินสิบสี่วันแล้วพี่หนุ่ม

ก็เจ็ดวัน แสดงว่าแกไม่ได้ไปรับเชื้อมาก่อนหน้านั้นไง

ไม่แสดงว่าสิบนั้นไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นโควิด
แสดงว่าแกไม่ได้รับมาจากที่เดิมไม่ได้ห้องคาราโอเกะที่โรงพยาบาลเดิม
คือแกมีรอยโรคกับวันไหน

ครั้งแรกเขาเดี๋ยวค่อยแต่สตินิดนึงนะฮะ
เขาเริ่มครั้งแรกเนี่ยสิบมีนาคมเนี่ยเริ่มเจ็บคอ
เขาเริ่มเจ็บคอไม่เจอถูกไหมแล้วก็ไม่ไอไม่มีน้ำมูก

ประมาณวันที่สิบสี่ สิบห้าก็คือเขาเป็นหมอถูกต้องไหมล่ะ ก็เป็น ใช่ไงเธอบอกเมื่อกี้ไงแล้วไม่แล้วเป็นลบ

ก็ออกสิบสี่สิบห้าอาการปกติสิบหกถึงยี่สิบมีอาการเจ็บคอ

บ่ายมีไอน้ำมูกมีไข้กลางคืนไอมากขึ้นวันที่ยี่สิบสาม

ไอไม่มีไข้ไปพบแพทย์นะฮะตรวจเชื้อ
วันที่ยี่สิบสี่ไอลดลงยี่สิบห้าผลเป็นบวกว่ะพี่หนุ่ม
อืม ก็คือเขามีตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่ ยาวมาก ก็ใช่อะ ยี่สิบสี่

เก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้า เพิ่งมารู้วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่
ย้อนกลับไปนี่มาร์ชนะ ตรวจอีกทีคือยี่สิบสี่แล้วรู้ว่าเป็น

ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเขาย้ายมาก่อนเพราะตอนแรกคนจะคิดว่า
คนไปพูดว่าเฮ้ยมันติดจากคาราโอเกะหรือเปล่า

คาราโอเกะนั้นมันเป็นเหมือนห้องสันทนาการของหมอไว้

เหมือนเลี้ยงลาเลี้ยงส่งหมอจะต้องย้ายกลับมาอยู่สมุทรประการ

ครั้งแรกเขาไปตรวจแล้วนะฮะเขาไปตรวจแล้วเขาไม่เจอวันที่สิบสาม
ผมว่าไอ้ตอนที่ไปตรวจวันที่สิบสามไม่เจอนะ
ไม่เกี่ยวกับโควิดอยู่แล้วอาจจะเป็นหวัดอย่างอื่น
แล้วหลังจากนั้นแกค่อยมาติดผมว่านะ
น่าจะมาติดวันที่ประมาณสักสิบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย

เห็นป่ะแสดงว่าอย่างที่บอกมันไม่มีอะไรชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่หนุ่ม
นี่ก็ระยะก็ไม่เหมือนคนอื่นนะเนี่ยใช่ไหม
โดยอ้างข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลไวรัสโควิด สิบ
ของมหาวิทยาลัยแพทย์จอนสันฮอปกินว่า

ตัวเลขสะสมของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสหรัฐนั้น

และเป็นศูนย์กลางการระบาดแห่งใหม่ของโลกไปแล้ว
โดยยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดคือ แปดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้า ราย
ขณะที่ของจีนอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ราย
จำนวนผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว

พวกเขามีผู้ที่ติดเชื้อเพียงหกสิบสองรายเท่านั้น
โดยผู้ติดเชื้อเกือบครึ่งประเทศกว่า สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสอง ราย

และจำนวนนี้มี สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
โอ้โหทั้งนี้สหรัฐยังมีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพัน ราย
ขณะเดียวกันนะฮะมีเรื่องที่แบบส่งไปอย่างสะพัดในโลกออนไลน์
ว่าเด็กทารกแรกเกิดพูดทันทีที่คลอดออกมา
และเสียชีวิตหลังจากพูดเตือนว่าจะเกิดเหตุการณ์ล้างโลก

ถ้ากินไข่ต้มก่อนเที่ยงคืนของที่ ยี่สิบหก มีนาจะรอดพ้นจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะฮะ
ตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไทยแห่กักตุนไข่สด

พร้อมกับดึงสติชาวเน็ตที่หลงเชื่อโดยระบุว่า

ด้านเพจดังดราม่าอดีตก็ให้ความเห็นถึงเรื่องดังกล่าวว่า
ไข่ต้มไม่ได้ช่วยป้องกันหรือรักษาโรคติดเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า แน่นอน

พร้อมกับแชร์โพสต์ยืนยันจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์

ข่าวที่เราเห็นเนี่ยที่เขาแพร่กันเนี่ยเป็นข่าวปลอมนะคะ
นี่แหละค่ะโอ้ยแค่นี้ก็ปวดหัวไม่พอยังมาข่าวปลอม
ผมในระหว่างที่ทางพี่เหมียวกำลังเอ่อ

ผมก็สอบถามไปทางจุฬา
ทางอาจารย์ที่สร้างเจ้าเครื่องนี้ขึ้นมานะครับ

อาจารย์ครับตกลงว่าวันที่สามสิบเนี่ยมีการตรวจจริงใช่ไหม

เดี๋ยวขึ้นขึ้นป้ายเมื่อกี้อีกทีนะขึ้น

แต่ทีนี้เนี่ยนะครับคืออาจารย์บอกว่า

บอกว่าไม่ได้ตรวจให้ทุกคนนะฮะ

คือทุกคนเนี่ยต้องเข้าไปกรอกประวัติก่อน นะฮะ
แล้วทางฝ่ายของเพศสัตว์ของทางจุฬาเนี่ยนะฮะเขาจะมีการตรวจแบบสอบถามซะก่อน
ซึ่งมีภูมิคุ้มกันที่ร่างกายมันสร้างขึ้นมา
คือมันจะจำเพาะเจาะจงกับเชื้อตัวเนี้ยนะฮะ
แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าทุกอย่างมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ประมาณสักแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละนะฮะ
เนี่ยนะครับคือแกจะเอาชิ้นส่วน
โควิดที่ผลิตจากพืชเนี่ยไปติดที่สตริป
นะฮะคือเป็นวิวัฒนาการของนักวิทยาศาสตร์ของทางจุฬาทางเพศศาสตร์นี้ก็ทำมา

ร่างกายจะสร้างแอนตี้บอดี้ขึ้นมา

แล้วเราเองเนี่ยก็จะไปเห็นเส้นที่มันโชว์ขึ้นมาอย่างที่ผมดูให้ดูคราวที่แล้ว

อ่ามีไหม อ่าที่ผมไปตรวจมาแล้วนะ ที่คุณให้ดู

เนี่ยก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะอะเนี่ย
นี่กูกูก็

มันทำงานแล้ว อ่ามันทำงาน
แล้วมันเหมือนจะสตาร์ทเครื่องรถปึ้งติดปุ๊บแสดงเครื่องทำงาน

เมื่อวานยอดจบกี่โมงเขาไม่ได้
ประกาศบ่ายถ้าประกาศบ่ายก็อาจจะเป็นหลายร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ

ตากมีผู้ติดเชื้อหนึ่งคนมีพื้นที่เสี่ยงมี
ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านในหลายอำเภอ
ประกอบกับประชากรเนี่ยแฝงเป็น
ชาวเขาเผ่าต่างด้วยไงพี่

เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเชื้อสายกะเหลี่ยงเนี่ย
ที่นับถือผีสางนางไม้เนี่ย

ด้วยความเชื่อของเขาด้วยประเพณีของเขาเนี่ย

หนุ่ม กินสิกินกิน เลย ทำไมฮะ อ๋อผม พ่นผม
กินกินกิน กินเลย ให้ผมพ่นนิดนึง
ชอบตรงที่มันเอาของฉันไปพ่นด้วยนะ พี่ตุ๋มนอนโรง

วันนี้มาตรการการรับมือของกลุ่มเสี่ยงแพร่เชื้อ

ซึ่งตรงนั้นมันเป็นตะเข็บชายแดนอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ

เจ้าหน้าที่จะนำตัวมากักที่

ฉันมีรูปด้วยแก ที่ป่าช้าบริเวณที่ตั้งศพแล้วก็เมนเผาศพ
พี่เหมียวช่วยดูโชว์รูปหน่อยนะฮะ

บนคือเมนข้างเมนนั่นคือรูปข้างล่างเนี่ย
ให้นอนตรงนี้ถูกไม่กัดใช่ไหมมานอนนี่
กแล้วก็อยู่กับเสียงเห่าหอนของหมา
ที่เฝ้าป่าช้า แล้วจะต้องอยู่ในป่าช้า
นี่ถือว่าเป็นกฎของของอำเภอของจังหวัดของทางอุ้มผางเลยนะฮะ
ว่าถ้าสมมุติไม่กักสิบสี่วันคุณต้องอยู่อย่างนี้

ทั้งนี้เพื่อให้ชาวบ้านที่ดื้อเนี่ย
ระหนักถึงคนรอบข้างที่จะต้องเสี่ยงกับการติดเชื้อโควิดเนี่ย

กฎของหมู่บ้านกฎของอำเภอกฎของตำบล
ไม่มีใครไม่ยอมกักตัวทุกคนกักตัวหมดเลย

ซึ่งทางด้านขณะเดียวกันประหลัดกระทรวงมหาดไทยนะ

เรื่องการใช้แอปพลิเคชันเพื่อเฝ้าระวัง
และปริมณฑลเนี่ยกลับภูมิลำเนาโดยระบุว่า กรณีที่กระทรวงมหาดไทยได้ให้จังหวัดแจ้งอำเภอเพื่อแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาล
ดำเนินการค้นหาและเฝ้าระวังในพื้นที่หมู่บ้านชุมชนคัดกรองผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงอาทิกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต่างประเทศ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังติดตามบุคคลดังกล่าวตามมาตรการป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของโรคเนี่ย
จึงขอให้จังหวัดดำเนินการเพิ่มเติมดังนี้
กำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนสำหรับชุมชนในเขตเทศบาลขอความร่วมมือ
ให้ผู้ที่กลับบ้านกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยตั้งแอปพลิเคชันฮะ
แอปพลิเคชันแจ้งเตือนการขาดหายหรือออกนอกพื้นที่เนี่ย

ไหนความเชื่ออย่างนี้มีปุ๊บออกใช่ไหมให้ฟังป่าช้า

ไม่มีใครออกจากบ้านเลยจริง นั่น นะฮะ

คือเขาก็กลับบ้านกันนะเนอะ เขาก็แบบพี่
เขาไม่มีเงินกินข้าวกันอยู่เพราะงานเงินก็ปิด เอาอย่างเงี้ย อยากจะ เดี๋ยวเรากำลัง
พรุ่งนี้เป็นวันแรกที่จะลงแอปพลิเคชันห้าพันบาท
คนยังสับสนเลยว่าใครมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์พี่หนุ่ม

ไม่วันนี้ทำเรื่องหนี้วันนี้หนี้

สำหรับแรงงานนอกระบบที่ไม่ได้มีประกันสังคม
นะฮะคือเป็นแรงงานที่เรียกว่าไม่ได้มีนายจ้างเป็นหลักแหล่งอะ

คุณมีสิทธิ์ไปลงทะเบียนรับเงินกับทางกระทรวงการคลัง
เขาจะให้คุณห้าพันบาทเดือนละห้าพันบาทสามเดือน
แต่คุณต้องเข้าเกณฑ์นะครับก็คืออันนี้คือเป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนคนที่มีประกันสังคมอันนี้ก็คือจะต้องไปทางฝั่งของทางกระทรวงแรงงาน
ไปยื่นเรื่องของประกันสังคมนะครับเขาก็จะจ่ายเงินเดือนให้คุณเนี่ย
ครึ่งหนึ่งจากอัตราสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครึ่งหนึ่งก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท
คุณมีเงินเดือนเป็นแสนเป็นหมื่นสามสี่หมื่นสองหมื่นอะไรก็แล้วแต่

แต่ถ้าคุณได้เงินเดือนแปดพันคุณยื่นเรื่องคุณได้สี่พัน

คำถามอย่างนี้พี่อย่างร้านอาหารจากเมื่อก่อนมีเด็กเสิร์ฟถูกต้องไหมฮะ
วันนี้ร้านอาหารบางคนตัดเด็กเสิร์ฟออกเด็กเสิร์ฟส่วนใหญ่เป็นรายวันอยู่แล้วถูกต้องไหม
ตามผับตามบาร์ตามผับตามบาร์เนี่ยซีโร่เลยศูนย์เลยไม่มีงานทำ
มีสิทธิ์ลงทะเบียนห้าพันบาทฝั่งกระทรวงการคลัง
มีสิทธิ์ลงทะเบียนกระทรวงการคลัง ห้าพัน แล้วเขาบอก
แล้วเขาก็งงกันอีกว่าสถานที่ทำงานกูทำงานตรงไหนวะเพราะฉันขับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ไม่มีไงคืออันนี้ อันนี้ คือแจ้งเลยว่าไม่มีนายจ้างไง ถือว่า ไม่มี
ก็คือเป็นแรงงานนอกระบบไม่มีไม่มีประกันไม่มีประกันสังคม

แม่ค้าเคยขายลูกชิ้นสมมุติอยู่แถวหน้าตึกแกมมี่
อันนี้ อันนี้แหละคือสิ่งที่น่าถาม
อันนี้น่าจะเป็นกิจการของเขาเอง

วันนี้เขาต้องปิดไง

หรือบางทีเป็นลูกจ้างร้านเอง

อันนี้ได้คุณต้องไปแยกให้ถูกนะฮะ

ฉันขายของอยู่ตรงห้วยขวางอย่างเงี้ยอืมแล้วบอกเนี่ย

คุณไม่ได้คุณจะต้อง คิดว่าไม่น่าจะได้นะอันเนี้ย

ผมได้มีโอกาสคุยกับทางรองผู้การ
ของทางธนาคารแห่งชาตินะฮะ
ของบัตรเครดิตเนี่ยธรรมดาเนี่ยเราชำระขั้นต่ำสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เขามีนโยบายให้ผ่อนห้าเปอร์เซ็นต์
คือจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ได้สมมติคุณใช้ได้ของคุณเนี่ยใช้ไปหมื่นหนึ่งขั้นต่ำคุณต้องจ่ายพันหนึ่งคุณจ่ายแค่ อย่างฉันได้ไหม
ห้าร้อย ดอกเบี้ยเนี่ยลดลงลดตามให้ แล้วดอกเบี้ยแต่ก็ต้องมาโดน
ส่วนใครก็ตามแต่เอาให้ปิดเบรกเลยเหรอ ไปฟังงั้นปิดก่อนก็ได้ ปิดแล้ว
ไม่ให้ปิดแล้วเขาบอกให้ปิดแล้ว ปิดไหม เหรอ มันวนแล้วมันก็เอาหน้าหลบไว้หลังกระดาน
อะไรนะ อ่าเดี๋ยวช่วงหน้าพูดกันใหม่
ไปไปพักเบรก คำถาม ดาราตัวประกอบ
เดี๋ยวก็เมื่อกี้กับเมื่อกี้คุณดำบอกเรื่องของแม่ค้า อันนี้อันนี้ถือเป็นแรงงานอิสระ อ่าแม่ค้าทั้งหลาย
อันนี้คือได้ ได้นะนี่ไงมันถึงบอกว่าเพราะฉะนั้น
คือตัวเองเพิ่งไปซื้ออาหารทะเลห้วยขวางมาไง อ่า

ถามคุณหนุ่มซิอย่างพวกป้าเนี่ยวันนี้เปิดร้านไปก็ไม่ไม่คุ้มแล้ว
นึกออกป่ะเปิดขายปลาสลิดไปก็ไม่คุ้มมาไม่มีคนซื้อ
อย่างนี้จะไปเอากับเขาได้ไหมจะให้ลูกชายไปลงทะเบียนห้าพันบาท

ดาราตัวประกอบที่ตอนนี้กองถ่ายปิดหมดเลย
ฟรีแลนซ์แน่ๆดาราตัวประกอบ พวกรายวันแม่ครัวไม่มีงานเลย ได้ มีการไปคือคุณคุณคุณคุณยื่นเรื่องเข้าไป นะ
คุณยื่นเรื่องเข้าไปแล้วก็แล้วก็ไปลงในในแอป
ต้องลงก่อนไม่ได้ไปลงที่ออมสิน
ปุ๊บเนี่ยก็คือบอกบอกเขาเรียกอะไรอะหนึ่งก็คือบัตรประชาชนนะฮะ
ข้อมูลของตัวเองข้อมูลในจ้าง
คือบางทีเราไปรับจ้างตัดย่าบ้านไหนก็ไม่รู้

ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องก็บอกเออเรารับจ้างตัดหญ้า
เขาอาจจะไม่ได้มีประกันสังคมให้

บอกว่าอ๋อทำงานอยู่ร้านมณียานะแล้วก็ประวัติเป็นอย่างนี้
ลองทำอย่างนี้บอกประชาชนไปปุ๊บเขาจะบัตรประชาชนเนี่ย
กรอกดูว่าคุณมีประกันสังคมไหม ถ้าไม่มีคุณก็อาจจะเข้าเกณฑ์ อืม
เขาบอกเนี่ยเขาก็จะตรวจสอบ เขาจะตรวจสอบคุณสมบัติ คัดเลือกอีกนะ
แล้วเขาจะโอนเงินเข้าพร้อมเพย์เมื่อวานนี้คนที่ไปออที่ออมสิน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาจะไปเอาอันนี้นะเขาจะเขาไปเปิดพร้อมเพย์ก็เยอะนะ อืม
เขาเตรียมเตรียมไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาบอก เพราะว่าเขาไม่มี
เคละอาชีพอิสระคุณต้องได้อีกอย่างที่คุณจะต้องศึกษากัน
ว่าการพักชำระหนี้ อันนี้สำคัญอันนี้ก็สำคัญ
โดยเฉพาะท่านที่เป็นเจ้าของร้านอาหารทั้งหลาย นึกออกไหมฮะ อันนี้เรามีเราเป็น อะไรวะ แต่ก็
ไม่มีรายได้นะ กยศนี่ไม่ได้นะ ไม่เกี่ยว การกู้ยืมเพื่อการศึกษาไม่ได้
กรยศไม่ได้อยู่แล้วเออไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยวนะ
หลายคนก็ถามเข้ามา พี่กยศคืนก็ไปเถอะมันก็เก็บมันเดินไม่เท่าไหร่
แต่หมายถึงว่าไอ้คนที่สมมุติอะเราเคยขายซีฟู้ดวันนี้มันคนมาอืม
มานั่งกิน ข้าวไม่ได้ พวกนี้เขา ตรงนี้เขามีมาตรการในการรองรับเหมือนกัน
คือถ้าเราผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่ไปขอผ่อนผัน ได้เขาจะมีพักต้นสามเดือน
เออแต่ดอกอาจจะต้องจ่ายอยู่ เอาเหรอ อ๋อ พักต้น
พักต้นสามเดือนแต่แน่นอนว่ามันก็ต้องไปดูมาตรการอีกว่า
มันไม่ใช่เหมือนตอนสมัยน้ำท่วมอะพี่นึกออกไหมว่าอ๋อโอเคนู่นนะ มันอันนั้นมันเห็น
เสร็จปุ๊บผ่านไปพอทุกอย่างผ่านไปปุ๊บเป็นหนี้มากกว่าเดิมอีกว่าดอก ขึ้น จริง
จริง แล้วก็ต้องดูว่าไอ้บ้านอะ พี่นึกออกว่า
ต้องมีกำหนดเวลาว่าคุณซื้อมากี่เดือนแล้ว อ่าแต่อันนั้นคือในมุมของทาง
ถ้าคุณไปกู้กับทางธนาคารนะ แต่ถ้าคุณไปกู้กับพวกลิสซิ่งเนี่ย
ธนาคารแห่งประเทศไทยนะไอ้แบงก์ชาติเขาไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับลิสซิ่งนะ อ๋อ
อันนั้นก็คือเลสซิ่งเนี่ยเขาขึ้นอยู่ในของเขาเอง
ไม่ได้ไปขึ้นอยู่กับอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาล่าสุดเนี่ย
ที่มันมีตามมาเนี่ยก็คือเรื่องของลิสซิ่งเนี่ยคือบางทีเขาไม่มีการผ่อนผันให้

เราไม่ได้ผ่อนรถกับแบงค์ว่ะเราผ่อนรถกับลิสซิ่ง
จริงอันนี้แหละปัญหา ตรงเนี้ย
แต่ทีนี้ทางแบงค์ชาติเองเขาก็พยายามที่จะไปขอความร่วมมือกับลิสซิ่งเหล่านี้ว่า
ขอให้นโยบายเนี่ยมันเป็นไปตามกันได้ไหมแต่เขาไม่มีสิทธิ์ไปสั่ง
ถ้าลิซิกบอกอ๋อไม่ได้ครับผมเองก็ลงทุนแบบนี้ผมก็ขาดทุนเหมือนกัน

แต่ลิสซิ่งเองก็ต้องเห็นใจบางทีก็ต้องเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเหมือนกันไง ก็นั่นไง แต่ไม่หรอกก็คงไม่ได้หรอกเขาไม่ให้หรอก อ้าวหนุ่มนี่เธอไม่ติดไวเลสเหรอ ไม่ติดอะ
กรทางการแพทย์นะฮะโดยดูสามสองเจ้าชายกับหนึ่งเจ้าหญิงตัวน้อยๆที่ให้กำลังใจบุคคล
บุคลากรทางการแพทย์ของอังกฤษค่ะ

เจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาลอต

อ๋อ ทำไมโตเร็วเนาะ โตเร็วมาก
เดี๋ยวมีหัวเราะมีหัวเราะนี่ตบมือเฉยๆเลยตบทุกคน
มีเสียงหัวเราะหน่อยหนึ่งใช่เพิ่งอ่านข่าวว่าคลอด
ล่าสุดที่เมียบอกว่าใครติดเชื้อนะ
นายกรัฐมนตรีค่ะบอริสจอนสันของอังกฤษ
ติดแล้วติดแล้วข่าวเมื่อสี่นาทีนี้นะติดแล้ว

ที่ว่าคนหมอเขาติดหมอเขาเป็น
คืออันนี้ส่วนตัวนะผมเนี่ย

คือผมสัมภาษณ์เรื่องนี้ มาสามเดือนเต็ม
ตั้งแต่แบบเข้ามาใหม่จนถึงวันนี้ก็ยังทำเรื่องนี้อยู่
ผมมานั่งวิเคราะห์นั่งอย่างเงี้ย
ผมว่าส่วนหนึ่งนะไอ้ตัวเส้นกราฟที่คนไทยเนี่ยกำลังขึ้น
คือกำลังขึ้นเหมือนอิตาลีโมเดลเนี่ยคุณก็จะขึ้นเหมือนอิตาลี

แต่มุมหนึ่งผมก็ภาวนาในใจเหมือนกันว่า
สิ่งหนึ่งซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากอิตาลีคืออะไรรู้ไหมพี่
คือวัฒนธรรมเรากับอิตาลีไม่เหมือนกัน

คือคนยุโรปเวลาเขาเจอมดดำวิ่งมาก็รู้ใช่ไหม

อดกันหอมกันคืออะไรอย่างเงี้ย
ที่สำคัญคือเขาค่อนข้างจะเวอร์จิ้น
คืออย่างเช่นกรณีที่ว่าคนที่เป็นถึงต้องใส่หน้ากาก อนามัย เออใช่
ถ้าคนไม่เป็นเนี่ยอย่าใส่นะ

ตรงนี้คือผมว่ามันเป็นเหมือนแบบ

เพราะอย่างที่มดดำบอกตอนตอนต้นใช่ไหมบอกว่า
เราไม่รู้เลยว่าไอ้โรคนี้ใครเป็นอะไรยังไง

ก็นี่ไงปรากฏว่าพออยู่อิตาลีเนี่ย
ก็คนเขาก็เดินไปโดยที่ไม่ใส่หน้ากากอนามัย

แล้วเขาก็ชิลแบบไม่มีปัญหาเลย

คือมันไปลามไปลามทุ่งแล้ว

วัฒนธรรมคนไทยเนี่ยเขาไม่กอดกัน

อีกอย่างคือส่วนใหญ่วัฒนธรรมคนไทยคือกลัวตาย

กลัวเนี่ยบอกอะใส่หน้ากากอนามัยนะก็ใส่
ฉีดสเปรย์นะ ฉีด เออ นี่ก็ใส่

ก่อนหน้าที่มีโควิดนะเขาก็ใส่หน้ากากเดินกันอยู่แล้ว

ให้ไปเผยแพร่ให้คนอื่นเป็นหวัดธรรมดาเนี่ย

ขึ้นรถไฟรถเมย์
หนัง ญี่ปุ่น อะไร ผมก็จะเห็นเขาใส่ญี่ปุ่นเขาcover เร็ว มากนะ
ไอ้นี่ตลอดหนังญี่ปุ่นไปถึงหนังฉายจริงอะนะ

ไม่บอกไว้ก่อนเดี๋ยวคน ก็ย้อนกลับมาเอง

จะปิดไหมหรือจะเล่าชีวิตดั่งนิยาย

นิยายอะไรอีกอะ อะไรดังนิยาย อ่าโอเค ปิดเนอะ เบรก
โมชนกน้องไลฟ์ไปแล้ว มีคลิป

นางก็แบบว่าสไตล์ของนางนางก็ทำไมไม่คิด

เหรอ ทำไมเธอ หลังไมค์
พฤติกรรมเลว ฉันถึงกับ
ว่านางเวียงอยู่ในไลฟ์ ไม่แบบนางก็พูดตรง

แล้วก็พิมพ์ว่าโมมนชนกวิกิพีเดียค่ะ

ฟู้ดแลนด์เหรอ พี่นนท์

นี่มุกก็สั่งของแบบ delivery หมดเลยนะแบบพวกของสดอะไรเงี้ย
ไลน์แมนให้ไปซื้อพวงมาลัยได้เหรอ

คุยกับทุกคนแก้เบื่อเพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำค่ะ
มันต้องใช้เวลาทำใจมากๆเลยค่ะ
ถวายได้ครับ จุดธูปสามดอก
ถวายอะไร อาหารเหรอ?
มาสก์หน้าแบบล้างออกของพี่โมของอะไรคะ
ไปดูในคอมเมนต์นะคะ มีคนมาตอบเยอะแล้วค่ะ
แจกแฟนคลับหน่อย แจกอะไร
แจกอะไรยังเอาตัวไม่รอดเลยเนี่ยทุกวันเนี้ย
อะไรที่ไม่อยากทำ เช่นล้างจานแต่มันมีอื่นๆอีกมากมายประมาณร้อยอย่างอะค่ะวันนี้

เหวี่ยงเหวี่ยงแล้วมาไลฟ์ทำไมระบายอย่างเงี้ยเหรอ

เขาบอกมันหนูตาสายตาสั้นหนูมองไม่เห็นอะไรอย่างนี้
อย่างที่สุดเนี่ยล่าสุดเนี่ยโมก็ได้ออกมาน้อมรับคำขอโทษ
ระบุข้อความว่าโมขอโทษนะคะ
โมขอน้องรับผิดทุกอย่าง

ทุกคนแนะนำที่ตักเตือนโมได้อ่านทุกข้อความค่ะและจะนำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะ
โมอยากจะขอโทษทุกคนในวันนั้นจริง ขอโทษทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะโม
ทั้งนี้แฟนคลับหลายคนก็เข้าใจว่ากักตัวนานนางอาจจะเครียด
ขนาดนั้นนะ โอ้โหหนักเลยนะคน กำลังอะ

ที่แบบคนด่านางเยอะอ๋อพอแล้วค่ะหยุดด่าหนูหนูสำนึกบาปไม่ทันค่ะ
นางบอก นางลดนะ
ก่อนเป็นแฟนกับกันป่ะ เออก่อนเป็นสมัยก่อนที่นางคนไปไหนเยอะเออ

เดี๋ยวก่อนค่ะจะด่ากันอีกนานไหมคะหนูสำนึกไม่ทันค่ะ
นางรถอุ้ยดิฉันชอบนางมากชอบมาก
ไม่ต้องด่าแล้วฉันสำนึก เออ มาหยุดเออ
ด่ากันได้แล้วค่ะสำนึกไม่ทันแล้วคนก็หยุดด่าจริงนะ

ก็จริงนางบอกเออนางสำนึกบาปไม่ทันแล้วใครจะด่ากันไปถึงไหนคะสำนึกไม่ทันหมดแล้วเนี่ย นางรถ บอก ไม่เจอ
นางเลิศเป็นผู้หญิงต้องอย่างนี้เลิศ ตองตอง นะ

มีป้ายไฟหรอกป้ายนะเหมือนกับ รอพี่อะไรอย่างเงี้ย ป้ายแบบป้าย
เออแบบนะเดี๋ยวกลับมาฮะ
ขอโทษค่ะท่านผู้ชม ขอโทษนะครับผมกำลังเมาพี่ม้าอยู่

ก่อนหมดเวลาครับในเวลาที่เลวร้ายคุณแมททิวเนี่ย
ก็ยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้นะ เชื้อเขายังมีอยู่พี่ ตรวจล่าสุดยัง เขาอยู่สิบสี่วัน
ยังยังมีเชื้ออยู่โดยแมททิวเนี่ยก็ได้โพสต์รูปลง
อินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมข้อความว่าที่มีคนไปชูป้ายเขาเห็นไหม
ขอดูสิโอ้ มีคนไปชูป้าย เป็นแฟนคลับ แมทธิวหายไวๆพวกเรารอนายอยู่
นี่แหละโดยแมททิวก็ได้โพสต์รูปลงไอจีนะฮะส่วนตัวพร้อมกับข้อความว่า
ภาพนี้ภาพเดียวยิ้มได้ทั้งวันเลยขอบคุณนะครับ มาทำน่ารัก
ให้ผ่านเวลาช่วงที่เลวร้ายนี้ไป
คุณแมททิวก็รอตรวจการตรวจเลือดนะฮะว่าถ้าเกิดว่าผลเป็นลบสองครั้งกลับบ้านได้

นี่ อาทิตย์หน้าคนคิดถึงคุณม้าออนภาคุณม้าจะกลับมาแล้ว แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนอะ

นี่เธออย่ามา ตั้งแง่อย่างนี้นะ
แล้วฮะกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ